เราไปดูผลการแข่งขันแล้วก็หลังเกมของ
สุดท้ายนะครับก็ช่วยให้ทีมชาติไทยเนี่ยยังมีโอกาสนะครับ
ที่จะผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ
ผลฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศลิทัวเนีย ทีมชาติไทยลงสนามกลุ่ม ซี นัดที่ สอง พบกับโมร็อกโกนะครับ
โมโรโกเนี่ยนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะครับจากยูเซฟโจอุสนาทีที่สิบแปด
ครึ่งแรกเนี่ยเป็นสกอร์นี้นะครับท้ายเกมของครึ่งหลังครับ
ทีมไทยใช้ power play ในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายนะครับ แล้วก็มาได้ในช่วง สิบสอง วินาทีสุดท้ายครับ
ไทยมาตามตีเสมอจากจีรวัตรสอนวิเชียรจบเกมเสมอกับโมร็อกโกไปหนึ่งต่อหนึ่ง
เก็บแต้มแรกในฟุตซอลโลกครั้งนี้นะครับทำให้ไทยก็ยังมีลุ้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ในฐานะอันดับสองถ้าในเกมนัดที่นัดสุดท้ายนะครับสามารถชนะได้เยอะแล้วก็
ก็ยังมีโอกาสที่จะจบอันดับสามที่ดีที่สุดหนึ่งในสี่ทีมจากทั้งหมดหกกลุ่มด้วยนะครับ
ผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับโปรตุเกสก็ชนะหมู่เกาะโซโลมอนเจ็ดต่อศูนย์นะครับ
หลังเกมโค้ดหมีลักพลสายเน็ตงามหัวหน้าผู้สอน
ชมลูกทีมทุกคนที่สู้จนหยดสุดท้ายนะครับ
ก่อนที่จะเสมอกับโมโลโกได้พร้อมยอมรับว่าครึ่งแรกเนี่ย
ลูกทีมเล่นกันค่อนข้างเกร็งโดยตอนช่วงพักครึ่งก็ได้พยายามบอกให้เล่นให้เป็นธรรมชาตินะครับ
จริงแล้วโค้ดหมีก็บอกว่าจะใช้ในช่วงห้านาทีสุดท้าย
วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ขออภัยเป็นยี่สิบสองนาฬิกานะครับสี่ทุ่มนะครับ
ส่วนบรรยากาศหลังเกมครับก็มีชีวิตชีวากันมากขึ้นเลยนะครับ
โดยเจ้าอามสุภวุฒเถื่อนกลางครับก็ตอบแทนจิรวัตรสอนวิเชียนที่เป็นฮีโร่ยิงประตู
ด้วยการทำเมนูพิเศษนะครับก็คือการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ทานนะครับ
โดยสุภวุฒิเองก็ได้มีการโพสต์คลิปนี้ประมาณสักตีสามครับ
ก็ทำให้แฟนที่รอลุ้นรอเชียร์อยู่นะครับก็หิวกันไปตามกันนะครับ
ในการที่ทำประตูตีเสมอก็ถือว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ
ทั้งในแล้วก็นอกสนามครับ